ตอนก่อนหน้านี้มีการเปรียบเทียบภาพรถไฟ
โอ้โหเจ็บช้ำจำใจเหลือเกิน

เหมือน กัน ไปดูภาพกันก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม อีกเห รอ
ไทย มาเลเซียโหดหูนะครับ
แต่ปัจจุบันราวกับนรกสวรรค์
พาดหัวอย่างนี้ ต่าง กันขนาดเลยหรือคะ ต่างกันขนาดนั้นเลยหรือ คะ

เป็นประเด็นอยู่ในพันทิพย์นะคะตอนนี้วิพักษ์วิจารณ์กันเยอะ

ได้ไปเยือนเมืองกุลาลัมเปอร์เมืองหลวงของมาเลเซีย
แล้วก็พบกับรถเมย์ที่วิ่งให้บริการ

อีกทั้งมีรถเมฟรีด้วยคุณผู้ชม
เป็นรถปรับอากาศให้บริการประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะ
บอกว่ารถเมฟรีเนี่ยที่เห็นอยู่เป็นรถติดแอร์เนี่ยรถเมฟรีนะ
พบว่าจุดเริ่มต้นของรถเมย์ที่มาเลเซียจริงย้อนกลับไป
มีสภาพคล้ายกับประเทศไทยค่ะ
เดิมเป็นรถเมร้อนก็คือมีสองประตูนะคะ
แล้วก็ ยี่สิบ หน้าต่างแบบนี้
แต่ปัจจุบันเนี่ยมาเลเซียถูกปรับเปลี่ยนเป็นรถปรับอากาศหมดแล้วถ้า

แต่ไทยเนี่ยยังเอ๊ะเหมือนเดิมเลยเหมือนฝั่งซ้ายหรือเปล่าคุ้น
เมื่อวานเพิ่งขับรถตามรถเมฟรีภาษีประชาชน ลดร้อน
แบบนี้เลยนะคะก็ให้บริการอยู่ในเมืองหลวง
ซึ่งเอ๊ะทำไมกรุงเทพเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมล่ะ
แล้วกัวลาลัมเปอร์เขาเปลี่ยนไปเป็นแบบรูปด้านขวาแล้วนะคะ
ซึ่งแน่นอนภาพที่ถูกแชร์ตอนนี้ก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
สองมุมมอง บางส่วนเนี่ยก็บอกว่าเห็นด้วยที่ประเทศไทย
ควรจะปรับเปลี่ยนรถเมย์รุ่นใหม่ได้แล้ว
แล้วก็มองว่าไม่น่าใช่เรื่องยากนะคะ
ในการปรับปรุงพัฒนาระบบรถเมย์ให้ทันสมัยทัดเทียมเพื่อนบ้านค่ะ
ไม่ใช่มุ่งไปที่การสร้างรถไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว
ขณะที่บางส่วนก็มองว่าถ้าจะมีรถเมย์ให้ทันสมัย
ทัดเทียมเพื่อนบ้านเนี่ยก็ควรดูเรื่องค่าโดยสารด้วยเหมือนกันนะคะ

แต่กัวลาลัมเปอร์เขาก็รถติดแอร์เป็นรถเมฟรีนี่มีเหมือนกันนะคะ
ซึ่งเจ้าของกระทู้แล้วก็เพื่อนสมาชิกบางส่วนเนี่ยก็เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
บอกว่าที่กรุงกุลาลัมเปอร์ก็มีรถฟรีให้บริการแบบบ้านเรา
แล้วก็ยังมีอินเทอร์เน็ตไวไฟให้บริการบนรถฟรีด้วย
ซึ่งจำนวนเส้นทางในการให้บริการก็ขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
จาก สี่ ปีก่อนเคยมีให้บริการอยู่ สอง สาย ตอนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สี่ สายแล้วค่ะ
ครอบคลุมย่านสำคัญทั่วเมือง แล้วก็สร้างความสะดวกสบายให้กับพลเมืองและนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ
โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนื่องจากรถเมย์ชานต่ำค่ะ
สำหรับการให้บริการระบบขนส่งมวลชนกัวลาลัมเปอร์นะคะ
พบว่าถูกกำกับโดยหน่วยงานของรัฐ ซึ่งมีบริษัทภายใต้การควบคุมของรัฐให้บริการ
นอกจากนี้ตามหัวเมืองใหญ่ๆอย่างปีนังซึ่งก็เป็นเมืองทางตอนเหนือของมาเลเซียเนี่ย
ก็มีรถเมย์ในลักษณะเดียวกันกับกรุงกุลาลัมเปอร์ให้บริการเช่นเดียวกัน
อาจจะต้องรอสักพักนึงนะคือเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยพี่มิ้วไปสัมภาษณ์
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีรถเมย์ใหม่
เดี๋ยวรอดูก็จะออกมาทยอยออกมารู้สึกว่าสิ้นปีนี้ไม่เกินพฤศจิกายนนะ
เท่าที่สัมภาษณ์ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะน่าจะได้เห็นนะ
เดี๋ยวรอดูก่อนนะ รอดู
ก็แบบตื่นเต้นไงคะคนแบบลองใช้จริง ๆ แล้วมันสัญญาณมันไม่ ไม่ไม่ค่อยโอ เอาเหรอ
อาจจะด้วยความที่มันเคลื่อนที่ไม่รู้สิ ไม่แน่ไม่แน่

แล้วก็หวังว่าเราจะมีคนไทยเราจะมีอะไรดีแบบนี้ใช้เหมือนกันนะคะ